ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมภาพบรรยากาศที่ประสบกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่า
เดินทางไปที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
เพื่อร่วมกันลงนามถวายความอาลัย
แด่สมเด็จพระพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เราติดตามได้จากรายงานค่ะ
นาฬิกา เมื่อเรือโดยสารข้ามฟาก
นำพาประสบกนิกรในชุดไว้ทุกข์
ทยอยมาถึงท่าเรือท่าช้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา

เพื่อมุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพราะท่าเรือแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับประตูวิเศษชัยศรีมากที่สุด
ณัฐธิดาสวนคล้ามดี ข้าราชการในกรุงเทพมหานคร
นั่งเรือข้ามฟากมาถึงท่าช้างราว หกนาฬิกายี่สิบนาที
เธอนำรถยนต์มาจอดที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยความตั้งใจ
ที่จะเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่ศาลาสหไทยสมาคม
พี่ขับรถมาจอดที่ศิริราชนะคะ

จริงเราอยากให้มาทางรถเมย์นะคะ

แล้วบ้านเราอยู่ฝั่งทนก็มาจอดที่ศิริราช
แล้วก็จ่ายค่าบริการโรงพยาบาลนะคะ
มาเลยจอดรถตรงนั้นเลย ใช่ค่ะ

แล้วก็มายืนรอเข้าคิวค่ะ

ที่จะได้เข้าไปยังศาลาสหทัยสมาคม

แถวยาวไปจนถึงบริเวณท้องสนามหลวง
ณัฐธิดาอยู่ในกลุ่ม ห้าสิบ คนแรกที่ได้เข้าไป

แล้วก็เดินไปเรื่อยพอไปถึงเนี่ย
ที่จะเข้าไปถวายบังคมเป็นชุดที่สอง
เขาก็จะจัดชุดชุดลาเหมือนหน้ากระดานเรียงสีอะค่ะ
ก็เข้าไปเหมือนน่าจะประมาณสิบคนเนอะแถวนึงอะ
ประมาณสิบคนแล้วก็เข้าไปไปนั่ง
แล้วก็เขาให้เหมือนเขาเข้าแถวต่อแล้วมือแตะบ่านะ
ประมาณพื้นที่อย่างนั้นแล้วก็นั่งพับเพียบ
แล้วก็เขาให้ถวายบังคมกราบ
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแบมือค่ะ
เขาก็นับหนึ่ง สอง สามคือให้ให้กราบพร้อมกันแล้วก็ค่อยลุกขึ้น

ก็จะมีโต๊ะที่มีเจ้าหน้าที่ให้เราลงนามลงชื่อ
ก็จะเขียนแค่ชื่อกับนามสกุล
ณัฐธิดาบอกว่าการรอคอยต่อแถว
เพื่อให้ได้เข้าไปที่ศาลาสหทัยสมาคม
ถือว่าไม่นานมากนักสำหรับตัวเธอ
เพราะวันนี้เธอตั้งใจมาถวายความจงรักภักดี
ต่อองค์พระมหากษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ด้วยความภาคภูมิใจที่เธอได้เกิดและโต

ก็ดีใจค่ะที่ได้ได้มาได้มาถวาย
แล้วก็คือมานำร่องก่อนไงฮะ

จะได้เหมือนกับแบบมาแล้วรู้ว่ามาทางไหน
จะต้องมาอยู่ตรงจุดไหนประมาณกี่โมง
เพราะว่าบ้านเราอยู่ฝั่งนี้
ประมาณเช้าเช้าหกโมงเนี่ยคือดีมากเลย
และในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้

เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอีกครั้ง
เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตและจดจำสิ่งที่เธอได้ถวายความจงรักภักดี
ต่อในหลวงของปวงชนชาวไทยไปตราบชั่วชีวิต
เขมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน